กรณีคลิปเฉาผอโรงเรียนปฐมที่เพชรบูรณ์
ลวนลามเด็กนักเรียนภายในห้องทำงานนะฮะ
วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกหมายสาร
เพื่อจับกลุ่มผอคนนี้และผอคนนี้เข้ามอบตัวนะฮะ

ว่าเป็นผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ยืนอยู่ข้างหลังเด็กนักเรียนในห้องทำงานของผอ.
ซึ่งเด็กนักเรียนกำลังทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ
แล้วพอก็ล้วงมือเข้าไปล้วงบนล้วงล่างอะไรเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นคดีนะครับ
ตำรวจสพบ้านติ้วที่อำเภอหล่มศักดิ์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ได้มีการตรวจสอบคลิปทั้งหมด
ซึ่งมีคลิปทั้งหมดสามคลิป

จนกระทั่งพบนะครับว่าผู้เสียหายคือใคร
จากนั้นจึงได้เชิญตัวเด็กและผู้ปกครอง
มาสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เด็กหญิงรับว่าเป็นบุคคลในคลิปดังกล่าวจริง
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
ขณะที่เธอนั้นเรียนอยู่ชั้นปหก
และตอนนั้นอายุเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้นเองนะครับ
โดยถูกละเมิดเดือนเดียวถึงหกครั้ง
ทุกครั้งจะถูกละเมิดในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน

แล้วก็หลังเลิกเรียนเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็น
แล้วก็เธอเปิดเผยบอกว่ามีเธอเพียงคนเดียว

ไม่มีเพื่อนนักเรียนคนอื่นที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
คดีนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
สอบปากคำผู้เสียหายต่อหน้าพนักงานอายการ
นักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาและผู้ปกครอง

จากนั้นนะครับก็ได้ไปขอสารในการออกหมายจับ

ผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ในข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
โดยใช้กำลังและกระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแล
และตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มใช่ไหม

ปรากฏว่าช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพบ้านติ้วได้คุมตัวพอนรงวิทย์มาสอบปากคำ
พอใส่หมวกแก๊ปสวมแมสปิดบังใบหน้า
ทีมข่าวพุ่งเข้าไปสอบถามเลยนะฮะ
ตัวพอเองเปิดเผยว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูล
แต่ไม่ได้รู้สึกเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวก็พยายามถามแล้วถามอีก
แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมพูดอะไรมาก
ก่อนที่ตำรวจจะพาเดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนนะฮะ

ตัวผอนรงวิทย์เองบอกว่ากำลังจะมามอบตัวพอดิบพอดีเหมือนกัน
ล่าสุดมีรายงานว่านายนรงวิทย์พอที่เป็นข่าว
ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวแล้วนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกนิคมพรมพิรามภูมิกับการ
สถานีตำรวจภูทรบ้านติ้วอำเภอหล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์

เปิดเผยว่านายนรงวิทย์ใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย

โดยทางตำรวจได้พิจารณาแล้วว่าทางผู้ต้องหา

หลังถูกแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี

โดยกระทำแก่สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแล
โดยระหว่างที่นายนรงวิทย์ออกมาจากห้องสอบสวน
ทีมข่าวก็อยากจะสัมภาษณ์อีกนะฮะ

ก่อนที่จะปัดไมค์ทีมข่าวของเรา
แล้วก็เดินหนีจากกลุ่มของนักข่าวออกไปนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าส่วนทางสำนักงานการศึกษาในพื้นที่
ก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องของวินัยนะครับ
เบื้องต้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ
แล้วก็ให้ผอย้ายเข้ามาอยู่ที่สำนักงานก่อนนะครับ
ไม่ให้ไปอยู่ในโรงเรียนและไม่ดำรงตำแหน่งผอแล้วนะฮะ
เพราะว่าโทษสูงสุดนี้ถึงขั้นไล่ออกเลยนะคะ